คุณผู้ชมครับน้องทั้งสองท่านครับ

ปัญหาที่พบกับการอยู่รวมกันกับในหอพักหรืออพาร์ทเมนต์คืออะไร เสียงดัง

แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยผนังมันบางนะครับพื้นมันบาง

ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์บอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
ทำไมลากเก้าอี้กันบ่อยเหลือเกิน
ทำไมตำน้ำพริกกันบ่อยเหลือเกิน
ไปดูว่าเสียงนี้เสียงอะไรกันครับ

จากประสบการณ์ทั้งสองท่านคนเคยอยู่หออยู่อพาร์ทเมนต์

ทำกับข้าวกินกลางคืนเหรอ นะครับ

แล้วเอาไปโพสต์ร้องเรียนในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

ห้องข้างบนทำเสียงดังทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน

แต่เป็นปัญหาที่ยืดเยอะมาเกือบเดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้ได้แจ้งเรื่องไปยังแม่บ้าน
แล้วก็รอปภของหอพักให้ไปตักเตือนแล้ว

เธอจึงเปลี่ยนวิธีหันมาเขียนจดหมายถึงเพื่อนร่วมหอพัก
แล้วเอาไปสอดไว้ใต้ประตูห้องที่ทำเสียงดัง
โดยข้อความในจดหมายแบบนี้ครับ เขียนบอกว่า กรุณาเดินเบาๆหน่อยค่ะ และกรุณาอย่าลากเก้าอี้และตำน้ำ
หรือทุบอะไรเสียงดังบ่อยนะคะทนมาเกือบทุกคืนเป็นเดือนแล้วค่ะอยู่ร่วมกับคนอื่นต้องเกรงใจคนอื่นบ้างนะคะหวังว่าจะได้รับความร่วมมือ
นะคะสุดจะทนแล้วจริงค่ะขอบพระคุณคือฟังดูเขียนก็ใจความสุภาพดีนะ

อ๋อเหรอ มีจดหมายตอบฮะ ครั้งหน้าเคาะประตูบอกเลย
ไม่ต้องสอดกระดาษรกหน้าห้องค่ะ
หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากคุณห้องนี้นะคะ

คนส่งจดหมายไปบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะ
ก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์นะฮะร้องเรียน
ขณะที่ชาวเน็ตบอกว่าเมื่อไม้อ่อนไม่ได้ผล

ลองเรียกตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วมาไก่เกลี่ยดูนะครับ